วันนี้สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็เตรียมเข้าพบ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

เพราะวันพรุ่งนี้ สิบเก้า ธันวาคม
ก็จะมีการประชุมร่วมคณะรัฐมนตรีไทยกัมพูชา

เพื่อที่จะลงนามบันทึกความเข้าใจ สี่ ฉบับด้วยนะคะ
สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน

พร้อมคณะชุดใหญ่กว่า แปดสิบ คน
เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ
ในฐานะแขกของรัฐบาลระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะ
ทั้งนี้ก็เพื่อเข้าร่วมการประชุมร่วมคณะรัฐมนตรีไทยกัมพูชา

ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมวันพรุ่งนี้

จะเดินทางเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลในเวลา สิบนาฬิกาวันนี้นะคะ
พร้อมร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการ
จากนั้นก็จะหารือข้อราชการกลุ่มเล็ก
ระหว่างนายกรัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
แล้วก็การหารือแบบทวิภาคีแบบเต็มคณะค่ะ
และในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมวันพรุ่งนี้
ก็จะประชุมร่วมกันระหว่างคณะรัฐมนตรีไทยกัมพูชา

พร้อมลงนามบันทึกความเข้าใจสี่ฉบับ

บันทึกความเข้าใจว่าด้วยการพัฒนาจุดผ่านแดนถาวร

สะพานข้ามแดนและถนนเชื่อมโยง
บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงาน
และปิดท้ายคือข้อตกลงว่าด้วยการจ้างงานไทยกัมพูชาค่ะ